และแน่นอนกับกิจกรรมที่เราทำกันทุกวันกับการฝากร้านกับไทยรัฐ

ร้านวันนี้นะคะเราจะนำเสนอร้านขนมเปี๊ยะไต้หวัน
เป็นขนมเปี๊ยะไต้หวันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับรสชาติที่มีเอกลักษณ์ของเขา
ความสะอาดไม่ต้องพูดถึงเขาใส่ใจทุกกระบวนการเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้คุณเขามีให้เลือกสิบรสชาติ
มีทั้งครีมชีสมันม่วง
เผือกเผือกโมจิถั่วแดงถั่วแดงไข่เค็ม
ถั่วเหลืองถั่วเหลืองลาวา
ถั่วเหลืองไข่เค็มและช็อกโกแลตลาวาคุณชนะ

ใครสนใจสั่งซื้อก็ถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊ะ

เอ้าแชะไม่ทันอยากจะฝากร้านด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะเราก็จะช่วยโปรโมท
แล้วก็รีวิวสินค้าให้กับคุณผู้ชมนะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกคนด้วยนะคะ